เขาบอกว่ามันมือเสือครับ
อะไปกราบไหว้ขอพรกัน
แล้วดูบรรยากาศที่นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ที่วัดม่วนผ้าขาวบ้านฉันพัฒนาหมู่เก้า

ลักษณะตรงยอดมันเหมือนมือเสือจริง

เขาว่ากันอย่างนี้นะครับว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ
ก็ได้นำมันสำปะหลังยักษ์ที่แปลกประหลาดและใหญ่
หนักนะตั้งสิบกิโลกรัม

อ๋อเหรอ เออคนที่ เป็นไง
แล้วก็หาว่าดิฉันแบบไปบูลลี่อะไร
แต่ก็ชอบที่ไอเดียการเรียกชื่อ

หรือบางคนเขาเรียกว่ามันมือเสือ

เอามาร่วมในพิธีเส้นไหว้ในครั้งนี้ด้วย
ชาวบ้านก็ได้ไปขุดมาไง
แล้วเขาเห็นว่ามันแปลกดีแล้วมันใหญ่
ใหญ่แล้วรูปร่างเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างที่เคยเห็นไง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนำมาถวายกับทางวัดจะดีกว่า
เล็กเล็กนะคุณชนะ ครับและชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเขาก็ตีความอะ
ยังไง อ้าวก็มันไงแล้วมาเป็นมือ
มันมือ เออ มันมือแล้วเสือด้วย มันอย่างนี้ป่ะ
แล้วเหมือนกับว่าเป็นมือสองข้างมาคู่กันก็ตีเป็นอย่างนี้ไง
อันนี้เขาตีความกันแบบนั้นจริงแล้วถามว่าคลาต่อไป
จะยังไง เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกมาจริงหรือเปล่า

สนใจตรงกระถางทูบที่ลานบวงสวงอะ
ก็แล้วแต่จะไปดูตรงไหนอะไรยังไง
แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ
แต่นี่ก็ถือว่าแปลกดีที่เอามาใช้ในพิธีบวงสวงด้วยเหมือนกันนะคะ